อ้าวพูดถึงเรื่องของปฏิหารพูดถึงเรื่องของความเชื่อ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคุณผู้ชม
อย่าจำวันผิดนะคะวันนี้ก็วันที่สิบห้ามกราคมแล้ว
เพราะฉะนั้นพาไปดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยที่พาไปเนี่ย
เพราะว่าชาวบ้านเขาไปแก้บนกันเยอะมากเลยที่แรกที่จะพาไป
วัดกลางถนนจังหวัดอ่างทอง เริ่มกันเลยพาไปไหว้สารเจ้าแม่เกล็ดแก้วนะคะ
อยู่ตรงโคนต้นโพออาถรรพ์เลยต้นโพออาถรรพ์ต้นนี้อยู่กลางถนน
วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดกลางถนนเพราะว่าตั้งอยู่กลางถนนมีถนนล้อมรอบ
เพราะว่าไม่สามารถตัดต้นโพต้นนี้ได้เขามีความเชื่อกัน
น้องใบตองตอนนี้ที่นี่ดังมากดังมากคุณเห็นไหม
ชาวบ้านมาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่เกล็ดแก้วกันเยอะแยะเลยนะคะ
รวมไปถึงผู้ที่สมหวังเขาก็มาแก้บนกันทุกวันเขาบอกแบบนี้นะ
ทุกวันจะมีคนมาแก้บนร้านค้าแถวนั้นคึกคักขายของดีกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ
นางบานเย็นแย้มเอื้อนอายุหกสิบสองปีแม่ค้าที่ศาลเจ้าแม่เนี่ยเขาบอกว่า
ตัวเขาเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ได้รับโชคลาภมาจากเจ้าแม่สามงวดติด
จากไหนรู้ไหม ก็เสี่ยงเซียมซีอยู่นี่ไงคุณ จากไหน อ๋อเขย่าติ้วเนี่ย
เออภาพมันมัวนะมองไม่ค่อยชัดนะฮะอันนี้เป็นเซียมซีที่นางบานเย็นเขาเสี่ยงได้นะ
เอาจริงนะเซียมซีแต่ละคนเสี่ยงเลขไม่เหมือนกันนะคุณ
จะให้เราบอกไปก็กลัวว่าแม่ไม่ถูกแล้วจะมาว่ากันค่ะ ของใครของมัน
บุญภาวาสนาส่งก็ว่ากันไป ถ้ามีความเชื่อแบบนั้นก็แนะนำแล้วกัน
ลองไปดูที่วัดกลางถนนแห่งนี้นะคะ ครับ ไปต่อกันอีกที่หนึ่งเลยนะคะ
ที่เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคาราช
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาอำเภอบ้านดุงจังหวัดนครอุดรธานีนะคะ
ประชาชนกราบไหว้ขอพรกันมาไม่ขาดสายเลยค่ะแต่ละคนก็เข้าไปไหว้พ่อปู่แม่ย่านี่แหละ
คนเยอะมาก ค่ะ เนืองแน่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ก็ต้องมาที่นี่ต่อเลยก็คือมาขอโชคลาภที่ต้นมะเดือยักษ์ค่ะ
ซึ่งเป็นขุมทรัพย์เลยนะของพ่อปู่แม่ย่า
แล้วชาวบ้านก็ต้องมาที่นี่กันทุกครั้งเลยนะคะ ครับ
ที่ไปกันเนี่ยมีสาวท้องแก่ใกล้คลอดคนหนึ่งค่ะ
เขามาส่องที่รากมะเดือยักษ์หาโชคลาภพอได้มุมถูกใจปุ๊บ
มาถ่ายรูปค่ะแล้วก็ได้มาชัดเจน
ได้ภาพมาชัดเจนกล้องคงดีนะภาพต้นมะเดือเหรอฮะ

ชัดเจนเลยค่ะได้มาแล้วปุ๊บเอากลับบ้านฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ส่วนสองตายายชาวขอนแก่นก็มาที่นี่เหมือนกันเป็นครั้งที่สองแล้ว
แต่ตายายไม่ได้มีมือถือมาถ่ายรูปก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาบ
ขณะที่ยกมือปุ๊บนี่นะใบมะเดือใบเนี้ย
ร่วงหล่นลงมาใส่ศีรษะอุ้ยอุ้ยตายายก็หยิบมาดูปรากฏว่ามันมีรอยคล้ายคล้าย
กับเลขไทยสองตัวก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นโชคลาภที่พ่อปู่แม่ย่าให้มา
แม่มันจังหวะพอดีเลยเนอะ นั่นสิอธิษฐานอยู่ดีๆใบร่วงปุ๊บหล่นลงมาใส่
ถ้าเชื่อแบบนั้นแล้วไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรนะ ค่ะ
อีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่วัดศรีบุญชุมตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ
ชาวบ้านเนี่ยก็นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอโชคลาภ จากพญานาคสีเหลืองทองอร่ามที่เห็นนี่แหละครับ
คือลักษณะเนี่ยขดอยู่บนบ่อน้ำโบราณในสาราวัด
แล้วก็มีการนำผ้าแพร่เจ็ดสีมาผูกไว้ที่พญานาคนะครับ ในช่วงนั้นน่ะ
มีการฟ้อนเล็บถวายด้วย อืม
แล้วก็มีการไปรูปไปคลำไปถูไปดูที่ตัวพญานาค
แล้วก็บาดพระที่บริเวณนั้น

เขาบอกว่าไปถูไปดูเพื่อส่องหาตัวเลขกัน
แต่ละคนก็ได้กันไปคนละเลขสองเลข
ผสมปนเปย์ นั่งคุยกันเพิดเพลินเรื่องนี้
คือถูตรงที่บาดพระด้วยถูบริเวณตัวพญานาคด้วยเหรอคะ
มันเป็นความเชื่อของเขานะครับทั้งตัวพญานาคด้วยทั้งบาทด้วย

คือจุดตรงนี้นะครับที่สร้างองค์พญานาค
เดิมทีเป็นบ่อน้ำโบราณที่ทางวัดได้สร้างสาราคลุมไว้
ต่อมาเนี่ยมีชาวบ้านเขาฝันว่า
ได้สร้างรูปปั้นพญานาคเอาไว้ที่ปากบ่อน้ำโบราณ

พอฝันแบบนี้ก็เลยไปขออนุญาตเจ้าอาวาส
ที่จะสร้างพญานาคที่เป็นลักษณะขดเอาไว้บนบ่อน้ำ
คือสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นู่นนะครับ
นั่นคือตำนานของสิ่งนี้ที่สร้างขึ้นมานะครับ ค่ะ
พอสร้างเสร็จทางวัดก็สูบน้ำในบ่อมาทำน้ำมนต
ด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะครับ
ยังไงซะ เรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ไปที่นั่นแล้วไม่ใช่ไปดูพญานาคอย่างเดียว
ผมย้ำว่าไปวัดก็ไปทำบุญซะเพื่อความสบายใจ

ชาวบ้านเขาก็เอามือชี้โบ๊ชี้เบ๊อะไรก็ดูกันไปก็แล้วกัน
บอกเท่านี้แหละคุณผู้ชมเรื่องของกล้วยประหลาดดีกว่า
งวดนี้กล้วยประหลาดมาอีกแล้วค่ะ
ที่บอกว่างวดนี้เพราะกล้วยประหลาดมักจะออกประหลาดออกมาอย่างนี้

นั่นน่ะสิมันน่าแปลกเหมือนกันนะออกมาเลยสามปลีในเครือเดียว

ใช่นี่สามปลีในเครือเดียวนะคะเป็นกล้วยหินประหลาดค่ะครับ
ออกมาเนี่ยอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสามสี่ตำบลดุสิตอำเภอถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากที่เราเคยนำเสนอกันไปคุณ
โอ้โหชาวบ้านจากทั่วสารทิศแห่แหนมาดูกันตลอดทั้งวัน
คนเยอะขึ้นด้วยนี่บางคนไม่ได้มามือเปล่านะ
ก่อนออกจากบ้านถือดอกไม้ถูกเทียนผ่าสามสีติดมือมาด้วย
แป้งมีไหม มีแป้งก็ต้องเตรียมมาสิต้องทาหน้าก่อนไงก่อนออกจากบ้าน
ไม่ได้มาทาหน้าเอามา ทาหน้าแล้วก็พกใส่กระเป๋าออกมาด้วย
เพราะเขาถือว่าแป้งเนี่ยเขาจะเอามาโรย
เพื่อที่จะมาดูซิว่าโคนต้นหรือว่าตรงปลีเนี่ย
มันจะเห็นอะไรโผล่ออกมาหรือเปล่า
นายอั้นบำรุงศรีอายุหกสิบเจ็ดปีหมอพื้นบ้านค่ะ
เขามาทำพิธีขอขมา คุณเห็นไหม ร่างของนายอั้นสั่นแบบนี้เลย
สั่นเหมือนเจ้าประทับทรงเหมือนอะไรเข้าสั่นแล้วก็ออกลีลาไป
นี่คุณเห็นไหมครั้งก่อนก็ออกไปแล้วให้ดู
เนี่ยสั่นแบบนี้แล้วก็หยุดเป็นจังหวะจังหวะด้วย
โอ้คุณรู้ไหมครั้งก่อนเขามาทำพิธีไปแล้ววันที่สิบสี่
และเนี่ยมาทำพิธีเป็นวันที่สองแล้วนะ
ชาวบ้านก็ยังแห่มาดูกันเยอะแยะมากมาย
แน่นอนชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้ไม่ผิดหวัง
เหรอ อะดูทันไหมอะ
คือผมกลัวคุณผู้ชมผิดหวังเพราะดูไม่ทันแล้วไม่ทันได้ฟังเสียง
โถเอ้ยงั้นไปดูลีลาแล้วก็การพูดคุยกับชาวบ้านเขาหน่อยดีกว่าค่ะ

ขอลาภก็โชค ทุกคนในของให้ของแถวทุกโชคดี โชคดีเหล็กสามตัว เหล็กสามตัว ห้าเอาเองนะ ห้าเอาเองนะ ห้าเอาเองนะ ห้าเอาเองนะ ครับ สามตัว ครับ ให้ชัดเจน บอกเลย ทำ ทำมา
ฮะ จบ อ้าว จบแล้ว เอ่อ

เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากอันนี้ต้องบอกว่าใครตาดีได้ก็ได้ไป

ใครตั้งใจดูข่าวเช้าหัวเขียวก็เห็นค่ะ
บอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าคอนเฟิร์มมันใช่ไปเลยนะ

ถูกค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะสิบหกมกราคมหนึ่งทุ่ม
เขาจะมีหมอใหญ่ที่เชี่ยวชาญเรื่องของศัยศาสตร์
มาทำพิธีบูชาขอโชคขอลาบจากต้นกล้วยหินต้นนี้ด้วย
ซึ่งหมอคนนี้ชาวบ้านเขานับถือมากว่า
จะมาทำพิธีให้ชาวบ้านแล้วก็ทำพิธีแบบนี้

เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะหนึ่งทุ่มเขาทำพิธีกันต่อนะคะ
เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากก็แล้วกันนะ
จากต้นกล้วยประหลาดไปดูงูเหลือมกันบ้าง
อยู่ที่อำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่นะคะ
อาสากู้ภัยอมรินใต้อำเภอลำทัพ
ก็นำกำลังพร้อมกับอุปกรณ์ไปจับงูเหลือม
งูเหลือมตัวนี้ยาวกว่าสี่เมตร
มันเลื้อยลงไปนอนแช่อยู่ในแท้งน้ำของโรงแรมทิวทองค่ะ
คุณผู้ชมกระบวนการขั้นตอนต้องใช้เวลานะ
มีช่องทางนะคะที่ทำให้น้ำเนี่ยมันมีช่องว่างทำให้งูเข้าไปได้

แล้วงูมันก็นอนนิ่งอยู่ก้นแท้งไม่ยอมโผล่ขึ้นมาค่ะ
เพราะว่าอะไรตกใจคนไงคนไปดูมันเยอะ
ก็เลยต้องใช้เวลากว่าสองชั่วโมงนะคะในการจับงูมันขึ้นมาได้
กู้ภัยเนี่ยเชื่อว่างูน่าจะหนีภัยแรงจากป่าหลังโรงแรมไปหาแหล่งน้ำ
แล้วก็เลยเลื้อยลงไปในแท้งที่มันปิดฝาไม่สนิท
ก็โชคดีนะที่มีพนักงานโรงแรมไปเห็นก็เลยบอกกู้ภัยให้มาจับไปนะคะ
ให้ได้ดูกันแบบนี้นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา อาสากู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาครับ
ก็ไปช่วยจับงูเหลือมขนาดใหญ่โอ้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่มันไอ
ตัวนี้ก็ตกลงไปในบ่อน้ำแล้วมันขึ้นมาไม่ได้ครับ
คือตกลงไปในบ่อน้ำหลังบ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งของนางสาวกนกพรโกศิยพันธ์
บ่อน้ำเนี่ยมันกว้างสักสองเมตรแต่ปัญหาคือความลึกฮะ ค่ะ
ลึกเนี่ยสิบเมตรลึกนะอยู่ในพื้นที่รกร้างงูเหลือมขนาดใหญ่
คือมันน่าจะเลื้อยอยู่ด้านบนแต่สุดท้ายอยู่มันคงจะพลัดตกลงไป
แล้วเนี่ยกู้ภัยก็สามารถช่วยเหลือมันได้สภาพมันหิวโซเลยน่าจะตกบ่อไปหลายวัน
แล้วเลื้อยกลับขึ้นมาไม่ได้ เออ งูจมน้ำอะค่ะ
ก็แปลกอยู่เหมือนกันกับงูนะครับเพราะบางทีมันก็เลื้อยในน้ำได้เนอะ
แต่ลักษณะของบ่อแบบนี้มันขึ้นมาลำบากไงกู้ภัยก็ไปช่วยเอาไว้ได้นะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับรอกันอยู่แล้วนะครับสำหรับการดูดวงรายวัน
ประจำวันพุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ก็เป็นวันแรมหกค่ำเดือนสองวันนี้เป็นวันมงคลนะครับ
เหมาะแก่การอุปสมบทผ่าตัดออกรถและขึ้นบ้านใหม่ครับ
ลับดวงดีสำหรับคนเกิดปีฉลูนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนคอยสนับสนุนไม่ห่าง
ควรทำบุญถวายรองเท้าเพื่อเสริมดวงนะครับ
ส่วนการเลือกสีมงคลเพื่อเสริมเสน่ห์การงานและโชคลาภครับ
แก่สีส้มสีเทาสีน้ำตาลและสีเหลือง
สีที่เป็นการากินีไม่ควรสวมใส่เลยได้แก่สีชมพู
สำหรับวันนี้นะเอาล่ะใครต้องการไปเช็คดวงรายวันแบบครบ
ทั้งเจ็ดวันเกิดจันทร์อังคารพุธศุกร์อะ
ก็ติดตามกันได้กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสิบ

ใช่แล้วและสำหรับใครที่รอเลขมหาทักษะ
ติดตามกันได้เลยที่หน้าจอของเราในข่าวเช้าหัวเขียวมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
สังเกตสังกากันดูให้ดีใครจะถ่ายภาพเก็บไว้ก็ได้
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือเลขมหาทักษะนะคะ
หรือไปเปิดดูในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสิบ
เช็คกันได้เหมือนกันจ้า